เรื่องแปลกนิดนึงที่สุรินทร์ค่ะ
มีแฟนของหัวหน้ากู้ภัยมีอาการแปลกค่ะพี่อุ๋ย

ไม่แน่ใจว่าถูกอะไรเข้าสิงร่างหรือเปล่า

มันเก่งนะมันซื้อแล้ว ด้วย ตัวไหนตัวไหนซื้อแล้วตัวไหน ฮะ มันมันซื้อมันซื้อเลข มันซื้อเจ็ดเก้า มันซื้อเจ็ดเก้ามันซื้อเจ็ดเก้า แล้วมันจะซื้อ องค์ใหญ่ๆมาก มันจะซื้อ อ่า ถ้าซื้อถูก
ถ้าให้ถูกจะซื้อองค์ใหญ่มาให้เลย มันมันจะซื้อบอกบอกว่าน้าผู้ให้ให้ ด้วย กูเป็นผู้เหรอ เออ เออ เออ ต้องเป็น

พ่อก็ต้องดูแลลูก

ทำยังไงให้ลูกอยู่รอด

นี่ค่ะ คล้ายคนละเมอ
คล้ายคนถูกอะไรเข้าร่าง
แต่พูดตัวเลขออกมาด้วยแล้วหัวเราะด้วย
เอ้าห้าห้าห้าอะไรนี่อันนี้หัวเราะเหรอ

ถ้าเลขห้ามันตรงกับข่าวช่วงแรกของไทยรัฐนิวโชว์

แล้วมานี่ ถูกที่ถูกเวลาถูกวันซะด้วยนะใกล้แล้วเนี่ย ซื้อถูก
นั่นน่ะสิคือเหตุการณ์ตามคลิปนี้สามทุ่มยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ทีมกู้ภัยสุรินทร์ประจำจุดอำเภอลำดวนกำลังจะเข้านอน
อยู่ดีผู้หญิงท่านนี้นะคะคุณวิไลอายุสามสิบเจ็ดเป็นแฟนของหัวหน้ากู้ภัยเลยนะ
ก็มีอาการแบบนี้ค่ะเหมือนถูกองค์ลงเหมือนละเมอหรือแบบอะไรเข้าร่างก็ไม่รู้
คือเมื่อวานมีการทำพิธีอันเชิญพญานาครูปปั้นมาอยู่ที่ศูนย์กู้ภัย
ทำพิธีจุดทูปเทียนเพื่อขอขมาเจ้าปู่นะคะ
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แปลกอะไรชาวบ้านก็เลยสงสัยว่า
เกี่ยวกันไหมว่าแบบพ่อปู่เข้าร่าง
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้หญิงท่านนี้ตาม คลิปภาพ นะคะ มีเจ็ดเก้
เขาก็เล่าว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์จำอะไรไม่ได้เลยจริงว่าทำอะไรอยู่
ก่อนเกิดเหตุรู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรมาเข้าฝัน
คล้ายกับองค์ปู่พญานาคาราชมาขออยู่ด้วย
ตอนเช้าก่อนจะเกิดเหตุเธอกับแฟนที่เป็นหัวหน้ากู้ภัย
ประจำจุดอำเภอลำดวนนะคะก็อันเชิญองค์ปู่พญานาคมาอยู่ที่รูปปั้น
พอตกดึกมีอาการเลยคุมตัวเองไม่อยู่ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าปู่พญานาคศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่พอใจ
เพราะว่าร่างรูปปั้นพญานาคขนาดเล็กค่ะ
ต้องการที่จะให้มีขนาดใหญ่มากกว่านี้เลยเข้าทรงบอกเลข
ถ้าได้เงินตามเลขที่บอก ก็อยากให้สร้างองค์ใหญ่ ขึ้น ครับ เก่งมาก
ตัวไหนตัวไหน ก่อนก่อนจะมีก่อนจะมีองค์ลงคือ ฝันนะคะฝันว่ามี องค์พญานาคมาขออยู่ด้วย อืม
แล้วก็เลยว่าถ้าจะขออยู่ด้วยต้องมาบอกโชคบอกบอกเลข แล้ว ครับผม
แต่ว่า พอดีเช้าก็เลยว่าพากันไป
แล้วพอตกกลางคืน ตกกลางคืนก็คือ
เรารู้สึกตัวไหมตอนนั้น
ตอนที่องค์ลงเหรอคะคือไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ใจไหม ทำยังไงให้
กู้ภัยคุณนารินอายุห้าสิบเอ็ดบอกว่าตอนเกิดเหตุมันคือช่วงหลังจากอาบน้ำเสร็จออกจากห้องน้ำมา
แฟนสาวก็มีอาการแบบนี้เลยนะคะ ก็มีอาการชักเกร็งแล้วก็พูดครับ
คล้ายกับมีองค์ลงคล้ายกับละเมอหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ
ก็ส่วนตัวเลขที่คุณผู้ชมได้ยินไปอะค่ะ ก็เชื่อว่าไม่รู้จะให้โชคให้ลาภอะไรยังไงหรือเปล่า อืม ผมคิดได้ว่าเมื่อเมื่อตอนตอนเย็นจะทำพิธีเอาองค์พญานาคมามาบูชานั่นแหละ มันว่าผมไม่รับ ครับ
น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วเรามีความเชื่อไหมว่าจะเป็นโชคลาภ อ่าน่าจะความเชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับว่ามันมีส่วนครับ
แล้วเหตุการณ์เมื่อคืนกว่าเหตุการณ์จะสงบจะหยุดเราทำยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นคือว่าผมต้องมาจุดธูป ขอขมาเขา ว่ารับเขาให้มาอยู่ในจุดจุดนี้ ขอเข้ามา
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ชม ก็เอาพอเหมาะพอสมเอาแบบกะว่าสักสารของพ่อปู่ใหญ่ขึ้น
สักนิดหน่อย อย่าไปทุ่มมาก ค่ะ